เสาตกน้ำมันถวายวัดเสาที่มีนางไม้ภูตผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อาศัยอยู่ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนั้น ยังไม่ถูกโค่นล้ม
มันจะมีเซนส์อะไรบอกคุณก่อนตั้งแต่เช้าเลยว่า
วันนี้คุณจะต้องไปเก็บศพวันนี้คุณจะต้องเจอคนตาย

มันจะมีสองประเภทคือหูซ้ายมันจะร้อนแดง
ขนหัวลุกฟึดฟึดตลอดเวลา เป็นเซนส์

ยิ่งแบบตึกถล่มเนี่ยจะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ถ้าตึกถล่มคุณมีความรู้สึก ตาเรามันเป็น
เป็นจอถ่ายถ่ายทะลุทะลุเข้ามาเรื่อย
เหตุการณ์ไหนที่คุณคิดว่าหนักที่สุด
คุณรับรู้แล้วก็สื่อถึงมันได้รุนแรงที่สุด
คุณจะเชื่อเรื่องภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกนี้

คุณเตรียมตัวว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นเร็วนี้